สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันอังคารวันฝนตก นะฮะ ตกแล้ว ตกตกแล้วเหรอคะ
วันนี้ ตกนิดๆหน่อยๆตกพอไล่ ฝุ่น เบา เบาเบาๆ อืม
ตกพอไล่ฝุ่นลูก แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ฝุ่นอากาศยังค่อนข้างโอเคอยู่เพราะว่าฝนมันพร่ำ
เกือบทุกวันอะเนอะเมื่อเช้าก็คือรู้สึกเหมือนแบบ
เอ๊ะทำไมมันดูแบบมืดมืดผิดปกติเมื่อช่วงเช้า
นิดหน่อย ใช่ วันนี้แบบนี่แหละเมื่อกี้ตกมาปุ๊บเดียวตกเหมือนแบบว่า
ไล่อะตกแบบตกเป็นพิธีอะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ ตกเป็นพิธีเนาะ
น้องนายเพิ่งพูดไปเดี๋ยวเราค่อยมาขยี้ โอ้ใช่เพราะตอนแรก
เราคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วน้องนายจะมีไปออกงานวันไหน
หรืออะไรยังไงปรากฏว่าวันนี้ได้ไปออกงานแล้วนะคะ
บันเทิงก็ตามกันไปเพียบเลย ใช่ เราจะเอาเลยไหมลูก
ยังแม่เดี๋ยวเราจะพูดคุยร่วมกับคุณหนุ่มกัญชัยด้วย
พี่หนุ่มจะจะโฟนเข้ามาเหรอ เออเดี๋ยวจะลบเขาเลย
รอดูนะคะรอดูเลย พี่หนุ่มเป็นที่ปรึกษาความรัก
เป็นที่ปรึกษายังไงทำให้เขากล้ามข้าวข้ามเส้นความเป็นเพื่อน
หลายคนก็หวั่นมากว่าเอ๊ะปีใหม่ปีนี้ฉันจะมีโอกาสได้แบบ
ฉลองหรือเปล่า ได้สิใช่ไหม ได้สิ วันนี้หมอยงเขา มีแล้วแม่ก็บอกได้สิ
ล็อกดาวน์เลย ล็อกสิ ไม่เพราะว่า ปีที่เราล็อกหรือไม่ล็อก
ปีแล้วเขาไม่ได้จัดก็จัดนะปีแล้วไม่มีเขาดาวน์บาง
เล่นสงการว่าเอาสงการ สงกรานต์อะใช่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงปี
ใหม่จะยังไงบ้างแต่ว่าแน่เนี่ยคือด้วยความที่โควิดมัน
เริ่มแบบกลับมาดูตัวเลขสูงขึ้น
คนที่เข้าโรงพยาบาลเยอะขึ้นคนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือหมอยงเขาก็เลยบอกว่ามันหยุดโรคไม่ได้
แต่ว่าเราจะไม่เดินย้อนหลังกลับไปแล้วไงเราต้องเดินหน้าต่อ

คุณหมอเขามีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ระบุว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นแล้วเป็นซ้ำได้อีก อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น
จะได้ฉลองปีใหม่หรือเปล่าเป็นการตั้งคำถามขึ้นมา
คุณหมอบอกว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อหรือว่าวัคซีนนะคะการฉีดวัคซีน
เมื่อนานไปเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อใหม่ได้
แต่มันทำให้ความรุนแรงเนี่ยลดลง จำนวนตัวเลขของการติดเชื้อขณะนี้มันเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะรอบตัวเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนที่เคยเป็นแล้วมาเป็นซ้ำอีก
ก็เลยไม่แปลกสำหรับโควิดสิบเก้าภูมิคุ้มกันหมู่ที่แต่เดิมเนี่ย
เราตั้งใจเราหวังเอาไว้นะคะว่าจะลดการระบาดของโรค
จึงไม่เกิดเพราะว่าติดเชื้อฉีดวัคซีนมานานแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้อีกนั่นแหละค่ะ
ก็เลยไม่สามารถที่จะหยุดโรคไม่ให้มันระบาดไปได้
ทุกอย่างต้องเดินหน้ามีคำถามเข้าไปถามคุณหมอเขามากเลยนะคะ
ว่าการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแบบนี้เราจะได้ฉลองปีใหม่หรือเปล่า
คุณหมอก็เลยตอบบอกว่าเราจะไม่เดินย้อนหลัง
ได้เฉลิมฉลองแน่นอน เป็นคำนี้มาเลย ถูกต้อง
แต่ทุกอย่างจะต้องทำด้วยความตระหนักลดการแพร่กระจาย
คือก็ยังมีแบบว่าความแบบว่าจะจัดก็ได้ล่ะ
แต่คือมันอาจจะต้องมีเหตุผลอื่นตามมาด้วย
ซึ่งขณะเดียวกันศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาค่ะ
ท่านก็มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ปัจจุบันเนี่ย
ผู้ได้รับเชื้อจะไม่ได้มีอาการแค่เป็นไข้น้ำมูกเจ็บคอไอนะคะ
แต่ลักษณะเนี่ยมันจะออกแบบเฉียบพลันก็คือจะมีไข้หนาวเยือกมือเท้าเย็น
ความดันตกโดยที่ไม่มีน้ำมูก จึงจำเป็นต้องรีบรักษาโดยเร็ว
ตั้งแต่ที่คุณเริ่มมีอาการนะคะ
โดยข้อสังเกตเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดมันจะมีแบบนี้
คือถ้าเป็นไวรัสไม่ธรรมดาแล้ว ก็การที่มีการติดหนาแน่นใหม่
แสดงว่าไวรัสเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดิมนะคะ
ที่เคยเป็นในปีนี้ก็คือโอมิครอนหนึ่งต่อสอง
แล้วก็แม้แต่สี่ต่อห้าก็เป็นสายพันธย่อยใหม่
แล้วก็มาเป็นกลุ่มไม่ใช่มาแบบทีละตัว
คือมากันทีแบบเป็นแบบเป็นกลุ่มกันมาเลย
เรื่องของลักษณะอาการเนี่ยค่ะไม่ใช่มีแต่ไข้แล้ว
อย่างที่บอกก็คือมีน้ำมูกเจ็บคอไอ
แต่ออกมาลักษณะแบบเฉียบพลัน

หนาวแบบเยือกเย็นที่บอกความดันตก

มีแต่แบบเจ็บคอเล็กน้อยอย่างนี้

ก็คือออกมาในรูปแบบของอาการซึม
ทางระบบสมองแล้วก็ระบบหัวใจ

ลักษณะสายย่อยใหม่นี้
ในสหรัฐประกาศเตือนแอนติบอดี้
ที่ใช้ในการรักษาจะใช้ไม่ได้

ฤทธิ์ยาวรวมทั้งแนวโน้มที่จะดื้อ

โมนูพิราเวียมันจะมีแบบนี้

ไม่รู้ว่ามันจะต้านได้จริงหรือเปล่า

สักพักหนึ่งอ้าวไวรัสก็ฉลาด

ต่อต้านตัวแบบไอ้ยาต้านไวรัสกันเอง

มันยังมีแต่เขาไม่ค่อยจ่ายแล้ว
เราไม่ควรจะใช้ฟาวิแล้วณวันนี้

เพราะวันนี้พี่เห็นบางคนยังถามถึงฟาวิอยู่
ต้องใช้คำว่าก้าวผ่านเม
ก้าวผ่านฟาวินะลูก เคยชินไงแบบได้ยินแต่ฟาวิฟาวิฟาวิมา

หรือการกระตุ้นเข็มที่สี่

แต่ว่ามันก็จะถูกจำกัดลงมาก
แล้วก็ระยะเวลาที่จะคุ้มครอง

ช่วยเหลือเราอะมันจะสั้นลงอืมคือเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย
ไปแล้วเนี่ยไม่ถึงสามเดือนอ้าวก็ยังโควิดก็มา
ตอนที่ติดกันอะอย่าเรียกว่าสามเดือนเลยสองอาทิตย์ เม แป๊บเดียว
ลูกน้องฉันน่ะติดกันอะเพิ่งติดกันปุ๊บ
ประกวดนางงามกลับมาจากเชียงใหม่ติดอีกแล้ว
นี่ไงที่ไปประกวดมิสกงมิสแกนเชียงใหม่กันนะกระเทยไปเยอะเยอะนะเธอเนาะ ไม่แต่อาการเขาเป็นไงคะ

แต่หายเร็วใช่ไหมคะหายเร็วพี่ยังเชื่อว่า
แต่โอเคล่ะนางฉีดไปห้าเข็มห้าเข็ม
นางติดโควิดสามรอบสองรอบ ฉันว่าภูมิคงแน่นนะ โอ้
แต่จริงคุณหมอก็จะมีการออกมาบอกนะคะบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย
มากกว่าสี่เข็มขึ้นไปหรืออย่างน้อยสี่เข็ม
ยังไม่เคยมีประวัติเรื่องของการเสียชีวิต ถ้าสี่เข็มแล้ว
ข้อสำคัญมันก็จะมีข้อนี้ขึ้นมาไงบางทีแบบ
นี่ไงคะน้องน้ำเรากลับมาแล้วนะคะกลับมาวันนี้

ติดเหรอ ไม่เพิ่ง แต่หมายถึงว่าเร็วมากคือแป๊บเดียวอาทิตย์ที่แล้ว ที่เราคุยกันรอบแรก แล้วก็พอ
เมื่อวานก็คือไม่มีแล้วขีดหายไปแล้ว
กี่วันห้าวันถูกต้องปกติมันอยู่ที่ห้าวัน ห้าถึงเจ็ดเนอะช่วงนี้เนาะ
ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเป็นแบบนี้ เลยเจ็ดมันคือซากเชื้อ
ซากเชื้อคืออาการไม่มีแล้วแต่ก็คือมันเหลือซากเชื้อ
นี่แหละก็อย่างที่บอกไปคุณหมอเขาบอกว่าด้วยสถานการณ์ต่างทั้งหมด
มันไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องงดกิจกรรม

ตอนนี้น้องใกล้ตัวเราก็หนาวเยือกอยู่สองสามวันแล้วเนี่ยยังไม่ยังไม่ลงเลยนะคะ

คนติดกันเยอะเมวันนี้ติดโควิดกันเยอะ
แต่ก็อย่างที่บอกมันกลับมาระบาดไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
ทั่วโลกเลยที่ตอนนี้ถึงขั้นประเทศจีนเนี่ยคนออกมาประท้วงกันเลย
จีนบอกว่าคุมไม่อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ยอดพุ่งสูงมาก
แต่ว่าที่คนออกมาประท้วงไอ้มาตรการซีโร่โควิดว่า
คือมันหลายอย่างมากเรื่องผลประโยชน์เขาเรื่องการหยุดงานของเขาที่ไม่ได้รับการชดเชย
แล้วก็คือหยุดนานเกินไปจนเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาทนไม่ไหว
ล่าสุดมันมีเหตุไฟไหม้มันมีเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ประเทศจีน
แล้วด้วยความที่เขาล็อกดาวน์
พอเขาล็อกดาวน์เสร็จเนี่ยมันเลยทำให้มีคนเสียชีวิตที่อยู่ในอพาร์ทเมนต์
คนก็เลยออกมาประท้วงกันเหมือนประมาณว่า
ถ้ามันไม่ได้มีสถานการณ์เรื่องของการล็อกดาวน์ที่คนจะต้องอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เยอะขนาดนั้น
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะไม่ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตมันมีคนหลายคนขนาดนี้
ก็กลายเป็นออกมาประท้วงอีกก็ต้องดูกันต่อไป
ตอนนี้เขาบอกจีนเนี่ยแบบว่าสีจื้อผิงเนี่ยเป็นเก้าอี้สั่นเหมือนกันนะ
ก็คือตอนนี้ที่เขาประท้วงกันคือบอกว่าสีจิ้นผิงต้องออกจากตำแหน่งประธานาธิ

ลอนดอนที่เขาก็ประท้วงกันหน้าสถานทูตจีนเหมือนกัน
คือคนจีนแบบไม่เอาแล้วเลยแบบเหมือนฟรีกแล้วอะ
อยากไปมากเพราะว่าเป็นประเทศเดียวที่ไปได้เพราะมันใกล้ๆอะเนาะ
เขาบอกอ๋อไปได้ฮะแต่ต้องนอนอยู่โรงแรมมาสามวัน
บอกเขาอยู่เมืองไทยดีกว่าเนอะ
มีคนถามว่าวัคซีนที่ไปฉีดตามโรงพยาบาลตอนนี้มัน

ไม่ของเราแม่ไหนว่าประเทศไทยอัปเดตไหม

มันก็เลยมีคำถามสองคำถามซึ่งวันนี้กระทรวงสาธารณสุข
เขาออกมาค่อนข้างจะมั่นใจพอสมควร
เพราะคนไปเอาความรู้มาว่าอ๋อ วัคซีนที่เหลือคือวัคซีนหมดอายุ
ไม่หมดนะฮะวัคซีนที่ประเทศไทยเรามีอยู่ไม่หมด
แล้วก็แต่ก็ถามว่ามันเป็นวัคซีนรุ่นใหม่หรือเปล่า
เพราะมันมีการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่แล้วก็มันเป็นรุ่นเก่าหมดนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรอว่าความหวังของคนไทยอีกอันหนึ่งที่จะรอคือ
ของคนไทยเนี่ยแหละคนไทยที่พัฒนา
ไม่ว่าจะเป็นใบยาไม่ว่าจะเป็นจุลาคอฟหรืออะไรอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย
ว่าทั้งหมดของจุฬาเนี่ยเราจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่
อย่างตอนนี้คนไทยจงภูมิใจนะฮะ

ยาพ่นจมูกหรือแม้กระทั่งอะไรนะ

ที่มีการทดลองในเฟสสองเฟสสามอะไรอย่างนี้
ของไทยเนี่ยถ้าสมมุติเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้คือขององค์การเพศสัตว์
ก็น่าจะแบบต้นปีนี้คือมีการทดลองเฟสที่๓
แล้วก็จะมาดูกันอีกทีว่ามกราไปแล้วเนี่ย

ถ้ามันโอเคเราก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้วัคซีนที่เป็นแบบว่า
ผลิตในประเทศไทยปีหน้าก็ต้องรอดูว่าอันนี้เราจะได้
จริงประเทศไทยเราควรจะมีวัคซีนของตัวเองแล้วล่ะ
แต่ประเทศจีนแปลกไหมว่าผู้สูงอายุไม่มี

คราวนี้เนื่องจากว่าวันนี้นั่งฟังข่าว
รถอะไรไม่ต้องวิ่งงานการไม่ต้องทำคือหยุดทุกสิ่งจริง

คิดดูตลาดโลกน้ำมันตลาดโลกมีผลเมื่อไหร่

ความต้องการน้ำมันมาอีกราคาก็จะขยับอีกทุกครั้งเลย
ณวันนี้ประเทศจีนเขาบอกว่าเนื่องจากผู้สูงอายุอะ
วันนี้พี่นั่งฟังอ๋อเหรอเพราะอะไร
เขาบอกว่าเนื่องจากความรู้ทุกอย่าง

อากงอาม่าเราต้องไห้บรรพบุรุษกันเลยถูกต้องไหม

ประเทศเขาเองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ

เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้แบบว่า

จำนวนประชากรเยอะขนาด

ฮ่องกงจากเมืองที่แบบว่าที่ทุกคนทั่วโลกจะต้องมาที่ฮ่องกง
ถูกต้องไหม เงียบ ค่ะ

เขาบอกว่าถ้าสมมุติปกติตอนนี้คนไทยต้องเต็มแล้วเนาะ

ช่วงเซลล์อู๋ปิดเกาะเซลล์เนี่ย

เงียบกริบกริบจริง

การเมืองเข้มข้น

เริ่มเข้มขึ้น เออบอกลาไม่บอกลา

ถูกต้องแม้กระทั่งวันนี้คุณสุชาติ

ลัดมนตรีว่าการกระทรวงเรางานเนี่ย
อะไรกันสรุปข่าวลือที่มาตลอดว่า
ป้อมกับบิ๊กตู่เขาแยกทางกันเดิน
เอ้า วันนี้ ชัดเจนแล้วล่ะ แต่นายกเขาก็ยังไม่ตอบแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธ จริงหรือเปล่าเนี่ยอืม
เดี๋ยวหลังครบทรงชาติเรากลับมาไล่เรียงกันว่าวันนี้เหตุการณ์
การเมืองเป็นยังไงแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่คนจับตากันก็คือ
อะวันนี้คอการเมืองเป็นยังไงกันบ้างฮะ
เดี๋ยวไทยรัฐของเราก็เริ่มน่าจะต้องมีช่วงการเมืองเข้ามาเกิดขึ้นมากมายเหมือนกัน
สรุปว่าแยกกันแต่ไม่แตกกัน
คือเอาอย่างนี้เมื่อวานพี่ติดใจคำพูดเดียวกัน

บิ๊กป้อม บอกพักเดียวกัน

ก็ใช่ไง คนก็งงเดี๋ยวก่อนนะ
เราขอย้อนกลับไปว่าพักเดียวกันเนี่ย

ปกติเนี่ยลุงป้อมจะไม่ค่อยตอบอะไร

โอเคเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า
เออ เป็นพักเดียวกันอะ
คบกันมาเป็นพี่น้องกันมาห้าสิบปี

ถึงขั้นว่าเมื่อวานไทยรัฐอินสตาแกรมเนี่ย
เขาลงเลยฮะว่ากูรูการเมืองเนี่ยเขาคิดเห็นตรงกัน

อันนี้เรามีเสียงบิ๊กป้อมพูดเมื่อวานไหมไม่มีเนาะลูกเนาะ
เกี่ยวกับปมบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมเนี่ย
ว่าจริงแล้วเนี่ย

เราได้ยินคำว่าสามปอมาเกินแปดปีแล้วเนาะ

ถ้าแตกกันจริงนั้นหมายถึงจุดจบอำนาจคอสชเลยนะฮะ

นั่นคือจุดจบอำนาจคอสชนี่กูรูการเมืองทางไทยรัฐก็ลงอย่างนี้เลย

คือทีมลุงตู่กับทีมลุงป้อม

ทีมเหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้เดินต่อไปกันไม่ได้
แต่สามปหรือแม้แต่สองปคือประยุทธ์กับประวิทย์เนี่ย
ไม่มีอะไรในโลกที่ทำให้เขาสองคนเขาแตกหักกันได้

ส่วนใครที่คิดตั้งรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งเนี่ย

แต่ก็ไม่ถูกแล้วแม่สองร้อยห้าสิบท่านก็
ท่านสวอาจจะแบ่งครึ่งต่อไปก็ได้ไม่ใครไม่รู้

ไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งสองร้อยไม่รู้

เพื่อไทยไม่มีทางได้สอสอสามร้อยห้าสิบคน

แล้วก็ได้สอสออีกสองร้อยไง

ง่าย บิ๊กตู่ลุงป้อมสมมุติสมมุตินะนิทานว่าเขามีสอสอ
เขามีสวอยู่สองร้อยห้าสิบคนภูมิใจไทยวันนี้เข้ามาเท่าไหร่
พลังประชารัฐเข้ามาสักสามสิบ เราตีอย่างเงี้ยนะ ลุงตู่อาจจะเอากลับมาสักสามสิบ
เพราะภาคใต้คะแนนลุงตู่ยังมาอยู่สามสิบสี่สิบเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ห้าสิบกับร้อยสิบบวกสวอีกก็เป็น
เกินกึ่งหนึ่งยังอะเกินครึ่งของสภายังอะ
เกินเกินเหรอแม่ไม่เกินสิ ก็สามร้อยเจ็ดร้อยคนเจ็ดร้อยอะ

นี่สามร้อยหกสิบแล้วถ้าตามนี้นะถ้าตามนี้นะ
สมมุติเขาได้แค่ไม่ต้องไปได้อะไรเยอะเขาก็มีคนนั่งยอยกมืออยู่แล้วสองร้อยห้าสิบในนายก
ถูกไหมแต่ถ้าจะชัดดาวชัดดาวสว
จะต้องรวมให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเยอะมากเออ

จะต้องเอา คือพักเดียวทำไม่ได้มินว่าเอาจริงพักเดียวทำไม่ได้
ถ้าจะชัดดาวน์สวคือหมายถึงว่าเอาเฉพาะสอสอเลือกนายกอะ
ต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า คนรอลุ้นการจับมือเหมือนกันนะคะ

เขาบอกว่าอาจจะโอเคละเพื่อไทยอาจจะมาชนะเป็นอันดับหนึ่ง
แต่จะคงไม่ได้ร่วมจัดตั้งกับก้าวไกรแน่นอน
อันนี้ก็คือคนก็บอกอย่างนั้นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วใครจะใครจะแบบว่าจับมือกับเพื่อไทยล่ะ
ประชาธิปัตย์เหรอ เป็นไปได้ไหม

คุณอภิษฎบอกว่าเขายังไม่รู้จุดยืนในทางการเมืองเลย
เพราะพักประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ชัดเจน
วันนี้คนไปถามคุณอภิษฎเวชาชีวะไง

เขาบอกว่าเขาไม่เคยย้ายและตัวเขาเองยังอยู่ประชาธิปัตย์
แต่ประชาธิบัติก็ภายในยังไม่ชัดเจนเลยว่า
ไม่ย้ายบ้านแต่ย้ายขั้วไหม ใช่เพราะประชาธิปัตย์ก็ยังเหมือนเหมือนก็ฮึ่มแห่อยู่กับพลังประชารัฐนะว่าจะไม่ไม่อยู่ด้วยกันต่อหรือเปล่าหรือยังไง ซึ่งเขาบอกเลยส่วนคนที่ตัดตั้งรัฐบาลใหม่
เหมือนก็เหลือแม่อยู่กับภารกิจประชาธิบัติ
ศัตรูถาวร ถาวรอืม
ก็หนูเคยหนูเคยก่อนที่มาทำรายการ
หนูเคยวิ่งสายการเมืองนะแม่ไปสัมภาษณ์มา

หนูเห็นเขาหนูนั่งดูในจอในสภาอย่างนี้
แต่พอออกจากประตูห้องมาก็นั่งกินกาแฟโต๊ะเดียวกัน

เออมันอาจจะเป็นหน้าที่ของเขาแหละ
ที่ทำอยู่แต่พอมาข้างนอกอาจจะเป็นเพื่อนกัน

เขามีตัวแปลมาเขามีตัวแปรมาแล้วคุณสุชาติ
อยู่กับบิ๊กป้อมบ้างล่ะแต่หลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น เงา
ของนายกเลยถูกต้องป่ะนายกประยุทธ์ตรงไหนนายกประยุทธ์ลงพื้นที่ตรงไหน

วันนี้ที่เป็นข่าวคือคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
เขาบอกว่าเขามายื่นหนังสือออกจาก
เป็นคณะกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐแล้ว

หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้ว

เพราะฉะนั้นส่งผลให้เขาเนี่ย
พ้นจากการเป็นผู้อำนวยการพัก
การลาออกจากกรรมการผู้บริหารพักของคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
เป็นการลาออกหลังจากมีกระแสข่าวว่าจะไปอยู่พัก

ซึ่งชัดเจนแล้วเหมือนกันว่า

ยอมรับว่าการยื่นใบลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพักเนี่ย

คือตนเองได้เข้าไปมูลนิธิป่ารอยต่อป่ารอยต่อนี้
ทุกคนจะไปสรุปกันที่นั่นซะส่วนใหญ่ในรัฐบาลชุดเนี้ย
แล้วก็ไปกราบราพลเอกประวิทย์รองนายก
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมว่า
ขอลาออก ผมรักและเคารพลุงป้อม
แต่ผมมีภารกิจที่มีเหตุผลจะต้องไปต่อกับลุงตู่
นี่ อันนี้ความชัดเจนของมาพักนี้แล้ว อืม

แต่คุณอนุทินเขาเป็นพักกลาง

คือเขาว่าก่อนหน้านี้เขาบอกเลยว่าโอ๊ย
ตอนนี้เขาสนใจโฟกัสแค่เรื่องการเลือกตั้ง

ประชาธิปัตย์ไปก๊อกก๊อกก๊อก

ก็รอนายกเลยแต่นายกเดินเข้าห้องน้ำรอบนึง

คือปรับยังล่ะคอลโลมออะ
ปรับหรือยังอะประชาธิปัตย์เขาทวงถามมาปรับหรือยังอะอย่าลืมว่าประชาธิปัตย์เขามีมธสองอยู่นะ
มหาดไทยอยู่นะปรากฏว่าอ้าวเนี่ยเขาเสนอชื่อไปตั้งนานแล้วทำไมไม่ปรับให้เขาสักทีนึงล่ะ
นายกออกมาปุ๊บอ๋อปรับคอรมอมกราหลังปีใหม่
โอ้ยก็เหลืออีกสองเดือนก็ยุบสภา อืมคนก็ถามอ้าวแล้วจะปรับทำไม อืม
ปรับมาปุ๊บแสดงว่านายกบอกจะอยู่ครบเทอมเหรอก็ถ้าปรับหลังปีใหม่ก็ต้องอยู่ครบเทอม
แต่คุณอนุทินก็บอกว่าไงอะเขาบอกว่าเฮ้ย ต่อให้จะครบเทอมไม่ครบเทอมวันนี้
อืม เขาพร้อมเลือกตั้ง ใช่เขาไม่สนใจ เขาบอกว่าเขาโฟกัสเรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียวเลย
เมื่อวานเนี้ยหลายหลายคนก็พูดกันว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ยลุงตู่กับลุงป้อมเมื่อกี้กูรู้กัน
เขาบอกไม่มีทางที่เขาจะแตกแยกกันได้ คนก็ถามกลับมาอีกว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรคไทยสร้างชาติเนี่ย
เป็นพักเดียวกันใช่ไหม นะจะสุ่มเสี่ยงของการผิดกฎหมายหรือเปล่าพลเอกประวิตรเขาพูดเล่น
เขาพูดเล่นเล่นนะอะหัวเราะอีกแล้ว เป็นภาษาพูดใครไปแหย่ท่าน
ท่านก็พูดทำนองว่าเป็นน้อนหน่อเนื้อเชื้อไขเดิมแต่สุดท้ายก็ไปแยกไปสองพักอยู่ดี
เมื่อถามว่าเอ้ามีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการครอบงำหรือเปล่าถูกต้องไหม
อันนี้ผิดกฎหมายนะถ้าครอบงำอะ เพราะว่าโดนหลายหลายพักอะ
โดนโดนยุบเพราะอะไรครอบงำถูกป่ะถ้าสมมุติอย่างเงี้ยถ้าบอกเป็นพักเดียวกันอะ
เป็นการครอบงำหรือเปล่า คนที่จะตอบได้คือคุณวิษณุ คุณวิษณุบอกว่า ค่ะ
จะมีหรือไม่ไม่ทราบแต่มันไม่สามารถครอบงำในทางกฎหมายได้
แต่หากจะมีการร้องก็ต้องไต่สวนกันแหละแต่จะจับประเด็นจากคำพูดดังกล่าวไม่ได้
เพราะเป็นการพูดหยอกล้อเล่นคำเขาว่าอย่างนั้นอ๋อเหรอคะ
ซึ่งตอนที่พลเอกประวิทย์พูดอะตนก็ฟังอยู่ โดยคำว่าครอบงำกันทางกฎหมาย
มันคือความผิดที่ต้องมีพฤติกรรม เอาละแต่นักวิชาการทางกฎหมาย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะคุณปริญญาเทวานรมิตกุลนะ
เขาบอกเลยว่าหากพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคร่วมไทยสร้างชาติในขณะที่ยังเป็นนายก
วินิจฉัยพรบประกอบรัฐมนุนว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอเนี่ย
ในวันที่สามสิบพฤศจิกายนว่ารัฐบาลไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วล่ะ
ได้คิดทางออกไว้หลายทางแล้วไม่รู้จะลงลงท้ายยังไง
คิดคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องคิดกับคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน
แต่วันนี้จะมาชวนมาคิดก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า
การตีตนไปก่อนไข้เนี่ยเมื่อถามว่าทุกคนมีทางออกก็คิดไว้แล้วนะฮะ
จะมีการเลือกตั้งตามรัฐมนูลกำหนดไว้หรือเปล่า
เขาบอกว่าในที่สุดก็ต้องพยายามทำให้ทันตามนั้นแหละ
คือเขาก็ถามว่าสรุปแล้วเราได้เลือกตั้งกันจริงใช่ไหม

ตั้งได้แน่เพราะทุกคนเตรียมตัวกันขนาดนี้
มันสัญญามันชัดเจนว่ามีเลือกตั้งแน่
เลือกแล้วจะได้อะไรมาอีกเรื่องหนึ่ง
ใครจะได้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เลือกได้เลือกแน่นอนแต่จะได้อะไรมาอีกเรื่องหนึ่ง อืม
ตอนนี้คนก็ดูเรื่องการเมืองกันเยอะเหมือนกันนะ

สงสัย เดี๋ยวเขาก็ต้องเตรียมแคมเปญไหน
พรบต่างจะออกมาผิดไม่ผิดถูกไม่ถูก
เพราะหลายคนสอสอในพื้นที่เนี่ย

เราเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี่เดือนไหนนะคะ

ปีเดือนพฤษภาหรือเปล่า

การเมืองน่าจับตามองฮะ
คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยที่จังหวัดระนองนะคะ
มันมีเหตุการณ์ที่มีมือไม่ดีใช้ข้อมือไม่ดีแล้วกัน
ไปกราดยิงใส่โรงเรียนที่จังหวัดระนองสิบแปดนัด

ว่าปืนมันลั่นออกมากี่นัดเขาบอกมันลั่นออกมาสิบแปดนัดนะคะ
เพราะดีตรงที่ว่ามันเป็นวันหยุด

จะมีบางส่วนบ้างเล็กน้อยทุกคนก็วิ่งหนีตายกันไปแหละ
เป็นโรงเรียนหมิงซินนะคะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ
ซึ่ง ก่อเหตุช่วงค่ำจนกระทั่งเช้ามาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเขาก็เลยส่วนที่กำลังบุก
เข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยสองคนเป็นพ่อลูกกัน
คนลูกเนี่ยชื่อวุฒิพงศ์อายุสี่สิบสี่ปีคนพ่อชื่อสุวรรณอายุเจ็ดสิบห้าปี
ตำรวจใช้อำนาจกฎขออภัยทหารนะคะใช้อำนาจกฎอัยการศึก
ในการที่จะควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนองเนี่ยบอกว่าก็มีการไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัยด้วย
ก็ได้ยึดปืนมาหลายกระบอกอยู่เหมือนกันนะคะ
มีปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุด้วยเบื้องต้น
ค้านการประกันตัวทั้งในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วก็ในชั้นศาลด้วยค่ะ
อาวุธที่ไปเจอเนี่ยเขาบอกว่ามีปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติเก้ามมหนึ่งกระบอก
ส่วนคนพ่อเนี่ยมีปืนลูกโม่จุดสองสองหนึ่งกระบอก
แล้วก็ปืนยาวลูกกรดจุดสองสองอีกหนึ่งกระบอกนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่ากับตัวลูกเพราะตัวลูกเป็นคนยิง
ตอนแรกก็สอบเค้นอยู่นานคือเป็นคนก่อเหตุแน่แล้วล่ะ
แต่ทำทำไมก่อนอยู่คุณไปกราดยิงใส่
โรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนสิบแปดนัดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

คือตัวเองย้ายมาอยู่ข้างโรงเรียนประมาณสามสิบปีเนาะบ้านอยู่ใกล้

เขารำคาญอะไม่พอใจเสียงมันดัง

ดังอยู่ทุกวันจนไม่ไหวแล้วก็เลยเอาปืนไปยิง

เขาเรียนหนังสือกันไหมวะ เนี่ยค่ะ

คือหลังเราจะเห็นก่อนหน้านี้ที่เจอบ่อยก็คือ

บ้านคนกับวัดที่ว่าเสียงละครั้ง

เคยเห็นว่ารำคาญเสียงกิจกรรมเด็กนักเรียนก็เลยเอาปืนไปยิง

มีทะเบียนกฎหมายแบบถูกต้องเลยอะ

เดี๋ยวนี้คนเรามายิงปืนง่ายจริงนะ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

แล้วก็อะไรนะยาบ้าหายากกว่าวิตามินซี

ตายแล้วแบบว่าพอเห็นข่าวแบบนี้บ่อยเราก็จะแบบแอบตกใจคือไปคลอดลูก
แล้วไปคลอดแล้วเอ๊ะทำไมอยู่ดีมันมีอาการปวดท้อง

ปรากฏว่ามองลงไปดูด้านล่างปุ๊บมันมีอะไรออกมาจากแบบว่าตัวช่องคลอดข้างล่าง
อย่างเคสกรณีนี้ก็คือลืมผ้าก๊อต

เพราะว่าจริงเวลาเขาทำคลอดเนี่ยค่ะ
เขาก็จะต้องมีการใช้พวกซับเลือดมีน้ำข้าวปลาเลือดอะไรอย่างนี้
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะคือกรณีของนางสาวรุ่งนภาอายุสามสิบสองปีคนนี้เป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
เขาเล่าเรื่องของน้องสาวเขานะคะเขาระบุบอกว่าน้องเขาเนี่ย ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่น
รักษาตัวอยู่สามวันแล้วก็กลับบ้านนะคะ ต่อมาน้องเขามีไข้ปวดท้องรุนแรงเลยเข้าไปตรวจที่ท้องน้อยตรงมดลูกอะค่ะ
พบว่ามันมีก้อนบางอย่างเนี่ยโผล่ออกมาเป็นบางๆ ให้สามีน้องสาวดูบอกว่าเฮ้ยมันเป็นผ้าก๊อต
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล คุณหมอนำผ้าก๊อซออกให้อาการปลอดภัยนะคะ แต่ว่าก็คือต้องให้ยาฆ่าเชื้ออีกสองวันนะคะ
ล่าสุดทางโรงพยาบาลขอนแก่นเองเขาก็เลยออกมาแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าจากกรณีที่พบผ้าก๊อตในช่องคลอด
ตามที่ปรากฏเป็นข่าวออกมาเนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลขอนแก่นเขาเรียนข้อมูลให้ทราบแบบนี้
วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโรงพยาบาลขอนแก่น รับผู้ป่วยหญิงอายุยี่สิบปีที่อยู่อำเภอภูเวียง
ก็คือถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลภูเวียงด้วยอาการคันเป็นพิษ
ทีนี้แพทย์เขาก็ทำการคลอดโดยการช่วยคลอดด้วยเครื่องดูดศูนยากาศนะคะ
ระหว่างการทำคลอดมีการผ่าตัดเพื่อขยายช่องคลอดมันก็ทำให้มีเลือดออกมามาก
ก็เลยใช้ผ้าก๊อตเนี่ยซับเลือดแล้วก็ทำการเย็บฝีเย็บไป
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ผู้ป่วยหลังคลอดเนี่ยมีอาการปวดหน่วงบริเวณช่องคลอดนะคะ
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลขอนแก่นสูตินรีแพทย์ก็เลยมีการตรวจภายใน
พบว่ามีผ้าก๊อตอยู่ในช่องคลอดเลยค่ะ
ก็เลยมีการนำผ้าก๊อตออกมาแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะเข้าไปเพื่อที่จะรักษาการติดเชื้อถูกต้อง
ผ้าก๊อตอยู่พี่คิดสภาพติดข้อสาม
เขาปวดท้องจะไปหาหมอ๒๗พฤศจิกา

คือพอเอาออกปุ๊บให้การรักษาให้ยาไปอาการดีขึ้น
แล้วก็ไม่พบภาวะแทรกซ้อนใด

ทีมผู้บริหารแพทย์เข้าไปเยี่ยมผู้ป่วย
พร้อมกับแสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงพยาบาลเขาบอกว่าเขายินดีที่จะปรับปรุงการให้บริการดูแลผู้ป่วย
แล้วก็พร้อมที่จะให้การดูแลเยียวยาช่วยเหลือค่ะ
ก็คือสิทธิบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า
กรณีได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ขณะรับการรักษาในโรงพยาบาลตามขั้นตอนต่อไป
จะมีขึ้นวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเดือนหน้า เดือนหน้าโอเค
โรงพยาบาลเขาก็แสดงความ เสียใจอย่างสุดซึ้ง รับผิดชอบ
แล้วก็จะมีการทบทวนเรื่องของการให้บริการ
แล้วก็ป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
แต่ ส่วนตัวตอนแรกมันไม่เข้าใจนะ

แต่มันเป็นแต่มันก็พูดยากเลยอะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะบอกว่า
จะใช้คำนี้มาพูดว่าไม่ได้
เพราะยังไงการรักษามันต้องทำให้ดีที่สุด
ก็มีนะแม่ เพราะคือถ้าติดเชื้อ ถ้าติดเชื้อนี่จบเลยนะคะเนี่ย เข้าใจในความเหนื่อยแต่ว่ามัน ก็ต้องช่วยก็ต้องไม่ต้องไม่ประมาท

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ระบบสาธารณสุขเราอะ เราทำอนุอันนี้ได้หมดเนาะ
ก็สมัยก่อนทุกคนถึงจะพูดไงว่า
เงินสนับสนุนในเรื่องของโรงพยาบาลและ

แล้วทุกวันนี้เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า
มะเร็งเอยทุกอย่างมันอยู่ใกล้ตัวเราหมดเลย

เลือกตั้งครั้งหน้าน่ะคุณก็ต้องดูด้วยว่า
ประกันสุขภาพหรืออะไรมันช่วยได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องไหมล่ะเราก็ต้องดูกันเหมือนกัน
สุดท้ายก็เห็นทุกคนต้องทำประกันเพิ่มหมดอะแม่
ก็ไม่หรอกแต่ก็ถามว่าทั่วไปอะ

ในฐานะของเราเสียภาษีอย่างนี้
ถูกต้องป่ะวันหนึ่งถ้าสมมุติญาติพี่น้องเราต้องไปอยู่โรงพยาบาลอะ

บางคนก็ทำประกันสังคมไงเขาก็ต้องรู้สึกว่าเขาต้องได้การรักษาด้วย
อย่างพวกฉันเป็นพนักงานเงินเดือนเธอก็เป็นพนักงานเงินเดือน

ถูกป่ะ วันหนึ่งเราแก่ไปแล้วเราไม่มีงานทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ อื
มันก็ควรจะได้รับสิทธิ์ในการดูแลรักษาพวกเราหรือเปล่า
ก็เวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ถึงบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมคิดนะ
อย่าลืมคิดนะสิ่งเหล่านี้

นี่คือผลประโยชน์ของมนุษย์ทุกคน ผลประ ใช่
ผลประโยชน์ของคนไทยที่เราจ่ายภาษีเอาง่ายอย่างนี้ดีกว่า

เออใกล้สิ้นปีพูดมาก็เจ็บไปด้วยเขาภาษีแล้ว ก็ต้อง
ไงหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นโอกาสเดียวที่เขาบอกว่า

เมื่อคุณพูดคุณจ่ายภาษีวันที่คุณไปเข้าครูหาคุณก็ต้องคิดดี
แต่ปีหน้าพี่เมย์ก็ได้นี่นะมีบุตรก็ลดห่อนภาษีได้

เธอก็มีบุตรสิเธอก็ได้ลดหย่อนภาษีไหมล่ะ

ในไลฟ์สดอยากมีคนเสนอตัวเยอะอยู่นะ
แม่แม่ดูอยู่หรือเปล่า
วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่คนจับตามองคือพิงกี้
พิงกี้กับแม่ซึ่งต้องยอมรับว่า
สาร เขานัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบคำให้การจำเลยนะครับ
พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษ
เป็นโจทย์ฟ้องนางสาวสาวิกาชายเดช
แล้วก็นางสริญญาชายเดชแม่
แล้วก็นายกิติเชษชัยเดช
อีกคนนึงคืออภิรักษ์โกธิ

ซึ่งจำเลยเนี่ยต้องยอมรับ
ข้อหาจริงที่เขาโดนกันอยู่นี่คือช่อกงประชาชน
มูลค่าความเสียหาย

โดยสารก็เบิกตัวจำเลยทั้งหมดมา

สำหรับบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเนี่ยนะฮะ

ได้ใส่กุญแจมือมาพร้อมกับนายอภิรักษ์โกธิ

นางสาวสริญญาชายเดชก็เข้าไปโอบกอดลูกชาย

สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นแต่ไม่สามารถถ่ายรูปได้

ซึ่งอายการเขาได้แบ่งบัญชีรายชื่อเพื่อนัดสืบพยานหกกลุ่มฮะ

ผู้ได้รับว่าจ้างเปิดบัญชีม้า

จากนั้นจำเลยทั้งหมดเนี่ยก็ร่วมหารือกับทนายความ
หลังจากที่อายการเนี่ยมอบบัญชีรายชื่อพยานที่แน่ชัด
ทางทนายจึงต้องพูดคุยเพื่อสอบถามความเกี่ยวข้อง

เพื่อดำเนินการสืบพยานในชั้นศาลต่อไป
สารเขาได้เริ่มสอบถามจำเลย
มีทนายครบถ้วนหรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

แต่ทนายเนี่ยได้รับหนังสือบัญชีรายชื่อพยาน

จากนั้นทนายความเนี่ยก็ได้แถลงแนวทางการต่อสู้คดี
ซึ่งทนายของความที่หนึ่งนะฮะ

ว่าจ้างให้โบรกเกอร์ของต่างประเทศเนี่ย
ให้หาเงินจากผลการลงทุนนำมาชดใช้กับผู้เสียหาย
ส่วนทนายความของจำเลยที่สาม สี่ ห้าเนาะ
ว่าจำเลยมีการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายเงินตราต่างประเทศจริง

ภาษากฎหมายเราเข้าใจยากเนอะ
คือเขาบอกว่าให้เขาอ้าง

ให้กับผู้เสียหายนะครับแล้วก็

แต่จำเลยเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา

มีรายชื่อเป็นกรรมการในบริษัท

เลยนะฮะก็คือนางสริญญาแล้วก็พิงกี้เนี่ย เขาก็บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เขาก็ใช้คำเดิมว่าเขาเป็นผู้ลงทุน
ค่ะ เขาเป็นผู้ลงทุน นะหรือเขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการของจำเลยที่สองและจำเลยที่สามไม่เคยชักชวนหรือแนะนำใครมาร่วมลงทุนดังกล่าว
ยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนได้รับเงินจากจำเลยที่สองและจำเลยที่สามเป็นผลตอบแทนการลงทุนเท่านั้น อืม
เพราะฉะนั้นจะขอนัดสืบพยานผู้ที่มาขอร่วมลงทุนด้วยตัวเองเขาว่าอย่างนั้นอืม

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

เอาละสุดอึ้งพระจับงูเห่าแม่บางคนก็จะโอ้โหตายเก่งอย่างเลย
เป็นคลิปวิดีโอฮะของพระนิทิศพงศ์หรือตุ๊เพชร
ตุ๊ก็คือพระทางภาคเหนือก็จะเรียกตุ๊ พระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ที่บริเวณพระธาตุพบโชคบุญทวีศรีดอยหมูเนี่ยนะ
หรือพระธาตุดอยหมูดูสิ ไม่ใช่ชาวนากับงูเห่าแต่นี่เป็นพระสงฆ์กับงูเห่า
พระสงฆ์กับงูเห่าก็มีการพูดจากันนี่อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้นะ

ถูกเนื่องจากตนเองเนี่ยจะมาช่วยสร้างสิ่งต่างให้กับที่นี่
คือพระนิธิพงศ์เนี่ยเขาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ย เข้ามาจำวัดอยู่ที่บริเวณเป็น
ไปดูคลิปสักนิดหนึ่งก่อนไหมลูก อืม ลูกหลานมาเนี่ยมาสร้างเอาเนี่ย บ่ได้มีอะหยังเดี๋ยวมานอนตุ๊ๆได้จะได้นี่ อืม แล้วตอนปล่อยอะ
ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ย ตนเองเนี่ยมาจำวัดอยู่ที่บริเวณพระธาตุพบโชคบุญทวีศรีดอยหมูเนี่ยนะฮะ

แล้วพอนอนก็จะมีงูเห่าเนี่ยเข้ามานอนด้วยหลายครั้งแล้วล่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายกันตนเองก็ได้จะแผ่เมตตาให้อยู่เป็นประจำ
หลังจากนั้นก็ยังมีงูเห่าทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามานอนอยู่ด้วยเป็นประจำ เดี๋ยว
โดยอัตมาคิดว่างูเห่าเหล่านี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่ที่ปกปักรักษาพื้นที่ดังกล่าว
หรือเป็นบริวารพญานาคที่ตัวเองเนี่ยเคยนิมิตเห็นก่อนมาจำวัดที่นี่
ซึ่งตนเองก็ได้บอกกล่าวไปกับงูเห่าว่าที่มานอนด้วยกันอยู่เป็นประจำว่าตนเองน่ะมาอาศัยอยู่วัดนี้นะ
ก็จะไปแผ่ส่วนบุญสุขุศลให้ไปฟังเสียงพระสักนิดหนึ่งฮะ
จะมานอนเฝ้าก็คือมานอนตัวเลยละ
ตั้งแต่นั้นมาเปิ่นก็ยังมาเฝ้าอยู่ตลอด
หลายครั้งเลยครับท่าน ก็หลายๆครั้งทั้งเป็นงูตีตัวอื่นตัวตัวน้อยก็มีอย่างก็มีมันก็บ่เคยทำลายเขาเนี่ย โอ้โห

แต่เขาเลื้อยเข้ามานอน แต่เขาก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่

ว่าเราควรขยายเวลาเปิดผับถึงตีสี่ไหมคะ

แต่ถ้าสมมุติเปิดไม่เปิดมันก็เปิดกันอยู่แล้ว

คือตอนนี้เขาก็ยังคงถกเถียงกันอยู่ว่ายังไง

แต่ว่าเหมือนมันก็ยังไม่ได้มีการฟันออกมาชัดเจนนะคะ
คือเรื่องนี้ผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับ
คุณธีระวัชรปราณีเขาออกมาพูดเลยว่า
นโยบายขยายเวลาปิดสถานบันเทิง

ในพื้นที่นำร่องสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่น
ภูเก็ตกระบี่พังงาสมุยพัทยาแล้วก็กรุงเทพ
เพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มันหายไปช่วงโควิดเนี่ย
เขาบอกเลยว่าไม่เห็นด้วยจริง
เพราะมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงอุบัติเหตุ
บนท้องถนนจากการดื่มแล้วขับ

เพราะแค่ดื่มอะต่อให้คุณไม่เมาอะ
สติสัมปชัญญะในการตัดสินใจในการขับรถมันก็ลดลงแล้ว
คือดื่มแล้วขับเขาก็คือไม่อนุญาตเลย
ถามว่ามีอะไรมารองรับที่ว่ามันเป็นการเพิ่มอัตราความเสี่ยง
เขาบอกว่าศูนย์วิจัยปัญหาสุราเนี่ยนะคะ
เขามีการทำค่าเฉลี่ยมาแล้ว
รู้ไหมคะว่าต่อปีต่อคนเนี่ยคนไทยกินเหล้ากันเท่าไหร่

แล้วในอนาคตมันส่งผลปัญหาสังคมปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งอุบัติเหตุรถชงรถชน
และแถมไปเพิ่มค่าใช้จ่ายในระบบสาธารณสุขด้วยนะ
เพราะเกิดอุบัติเหตุปุ๊บอะมีคนเจ็บมีคนเจ็บแล้วยังไงคะ
เข้าโรงพยาบาลใช่ป่ะคะเขาเลยบอกว่าไอ้เจ็บก็เรื่องหนึ่งแต่ตายเนี่ยสิ
อย่างที่เรารู้กันว่าอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนของบ้านเรามันติดอันดับโลก
ติดอันดับท็อปของโลกเลยจากการดื่มแล้วขับนี่แหละ
เขาบอกว่าคนที่ดื่มแล้วขับมีโอกาสก่ออุบัติเหตุมากกว่าคนไม่ดื่มเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าได้
เขาเลยบอกแบบนี้ว่าตอนนี้เหมือนมันยังลังเลยังไม่แน่ใจว่าตกลงปัดตกไม่ปัดตก
จะเอายังไงกันแน่ที่แบบชัดเจน เอาแบบนี้ละกันถ้าสมมุติว่าจะมีการเห็นชอบจริงๆ
เนื่องจากเรื่องของเศรษฐกิจในการที่จะฟื้นเรื่องการท่องเที่ยวตลอดหนึ่งปีที่หยุดไปของโควิด
ถ้าคุณจะเพิ่มขยายเวลาเปิดผับให้ปิดตีสี่จริงเขาบอกงั้นเพิ่มด่านด้วยนะ
เพิ่มการตั้งด่านตรวจด้วย เขาบอกว่ายิ่งด่านตรวจเยอะมันมีข้อมูลสถิติออกมาค่ะ
ว่าพอด่านตรวจเยอะอุบัติเหตุมันก็น้อยลง
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขยายเวลาเปิดผับถึงตีสี่คุณก็ขยายเวลาตั้งด่านให้ถึงเช้าไปเลยจ้ะ
เขาบอกแบบนี้เลยเพราะ ปกติเนี่ยตั้งด่านตรวจเนี่ยจากเดิมมันมีกำหนดเอาไว้สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะอืม
คืออย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมีด่านตรวจสิบชั่วโมงแต่ถ้าคุณจะขยายถึงตีสี่
คุณก็ตั้งด่านยาวไปถึงเช้าเลยเหมือนกัน ผับเลิกเมื่อไหร่อีกสองชั่วโมงด่านค่อยเลิกก็ได้
คือเขาเสนอมาแบบนี้ไงมันจะได้เหมาะสมกัน ถึงตีสี่หกโมงเช้าค่อยเลิก
พ่อค้าแม่ขายที่เขาต้องออกจากบ้านตีสามตีสี่เพื่อที่จะไปซื้อของไปตลาด
หรือว่าบางคนเนี่ยไปทำงานไกลตีห้าเขาออกจากบ้านแล้ว

สำหรับคนที่เพิ่งแบบเมากันมาเลยกำลังจะกลับบ้าน
มันก็เป็นอันตรายกับคนที่ต้องออกจากบ้านไปทำงานเช้าอีกไง
ใช่ค่ะ เขาก็เลย บอกอะ ก็ลองคิดดูดีๆว่าจะเอาแบบไหนเออมันก็จะมีอย่างเงี้ยอืม
หรือถ้าสมมุติว่าคุณจะตัดสินใจว่าให้มีขยายถึงตีสี่จริง

คุณต้องมีมาตรการอื่นร่วมนอกจากตั้งด่านไปถึงเช้าแล้วเนี่ยนะ

คงไม่มีใครไปกินเหล้าคนเดียวเนาะอันนั้นก็จะเปลี่ยวเหงาไปนิดนึง
กินเหล้ากับเพื่อนอย่างน้อยไปกันสามคน
ต้องมีหนึ่งคนเสียสละไม่ดื่ม
เนี่ยเพราะว่าจริงปัญหามันไม่ได้บอกว่าเปิดผับถึงกี่โมง

ใช่ต้องมีคนนึงที่เป็นผู้เสียสละ
คือไปสนุกกับเพื่อนไปเมาดิบ
แต่น้ำเปล่าไม่ดื่มเหล้าแล้วเป็นคนพาเพื่อนกลับบ้าน

ในฐานะที่เราไม่ดื่มถูกไหมแล้วก็ไปจอยกับเพื่อนเนี่ย

เราไปกินหมูแดดเดียวเหรอลูก

เห็นข้อไก่ ทำไมอะ

กับหมูแดดเดียวไส้กรอกทอดเพื่ออะไรก่อน

ใช่ไหมเราในแต่ละกลุ่ม
มันจะมีเพื่อนหนึ่งคนหนึ่งที่แอปไปกิน น้ำผล ไม้อะ เข้า สังคม

ถ้าสมมุติเริ่มกินตั้งแต่สองสามทุ่มจนถึงตี
ในกลุ่มจะมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วคือแบบ
ไปนั่งกินหมูแดดเดียวไปกินไส้กรอกอีสาน
แล้วก็แอปกินน้ำผลไม้ เรียกเรียกรถสาธารณะแท็กซี่อะไรอย่างนั้นไปแทนอย่าขับรถเลย แต่แล้ว

คือตลอดระยะเวลาที่อ่านข่าวมาเนี่ยส่วนใหญ่
ตีลูกภรรยาตีสามีสามีตีภรรยาอะไรอย่างนี้

เยอะมากคือเมาแล้วทะเลาะกันแล้วตีกันอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นคุณก็ควรจะต้องมีมาตรการอื่นร่วมกัน

คนถามมาเรื่องของเอ๊ะพูดเรื่องน้องนายกันไปหรือยัง
เบรกหน้าค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเล่าเรื่องน้องนายกันว่า
สรุปแล้ววันนี้เขาพูดว่ายังไงบ้าง

กูรูคนให้คำปรึกษาคุณพี่หนุ่มของเรานะคะเดี๋ยวโทรเข้ามาว่าจะยังไงสักครู่เดียวค่ะ
วันนั้นคุณหนุ่มกัญชัย
ก็พูดในข่าวใส่ไข่นั่นแหละค่ะว่าตอนนี้นายนพัฒน์กับใบเฟิร์นนะฮะ

มันดูสิ้นสุดทางเพื่อนแล้ว

ล่าสุดคุณนายนพัฒน์เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวบอก
ผมรู้สึกมานานแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี

ซึ่งผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขา

ถามว่าเริ่มชอบตอนไหนผมไม่มั่นใจ
แต่น่าจะหลังจากกลับจากมิลาน

คงคบไปนานดังนั้นผมคงอยู่นิ่งไม่ได้

พี่หนุ่มยังไงคะ

นี่สารแหนมากเลยเนี่ยโทรเข้ามาเนี่ย

ใช่เปิดแล้วค่ะ อยู่กับ ใครบ้างเนี่ยอยู่กับใครบ้างครับเนี่ย
พี่มดแล้วก็น้องมิ้นแล้วก็รถเมย์ค่ะแองจี้
ด้วย อ๋อโอเคแต่มดดำน่าจะสารแหน่มากเนอะ ทำไมอะ เหรอ ถ้าฉันสารแหน่มากอย่าง คิดถึงอะ

มันคืออะไรไปใช้สมองคิดเอาหนุ่ม ทำไม

ทำไม ไม่จะถามพี่ว่าปกติเนี่ยคือจริง ๆ น้องนายเขาปรึกษาพี่มานานแล้วถูกไหม

หัวเราะ หัวเราะหัวเราะ เนี่ย อยากอยากรู้ว่าตั้งแต่เมื่อ ไหร่ เออครั้ง แรกแบบเมื่อ ไหร่เหรอคะ เขาบอกทุก step ก็ ก็ ก็ก็ก็ก็
แต่ก็มีอะไรก็คุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม

คุณหนุ่มมาตลอดซึ่งพยายามทำให้เห็นเออ

ก็ก็ก็พอจะรู้ก็พอ จะรู้มามา สักพักหนึ่งแล้ว อื ม
ก็บอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาบอกคุณหนุ่มกัญชัยทราบมาตลอด

เขาก็โทรศัพท์หาใบเฟิร์นทันทีแล้วบอกว่าผมชอบเขา
เธอเธอ เธอมานั่งหัวเราะเอ๊ะเพื่ออะไรก่อนจะตอบก็ตอบ
ไม่ใช่ถามแล้วเอ๊ะ เพื่ออะไรอะหนุ่ม หนุ่มตอบสิ
นายก็พูดไปหมดแล้วมันก็เป็นเรื่องของเขาก็เป็นเรื่องของนายไปแล้วอะไร
นายก็เป็นคนก็เป็นไปตามที่นายพูด
นั่นแหละ อืมอะไรแบบ อ่าเออ พี่บอกเขา ว่ายังไงอะ อยากรู้ว่าพี่หนุ่มให้คำปรึกษาอะไร บ้างอะ
พี่ก็ไม่ได้บอกว่าอะไรก็ก็เขาก็มาปรึกษา
ว่ามันว่าแบบเออหนึ่งสองสามสี่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อื
พี่ก็แค่แบบเออรับฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โดยหลักๆมันก็อยู่ที่ตัวของของของนายเอง
คือต้องบอกก่อนว่านายเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมาก
บอกเลยเป็นผู้ชายที่แบบเขาเป็นผู้ชายที่
แบบว่าเออแบบมันคือคือเป็นผู้ชายน่ารักอะเป็นเป็นคนที่นิสัยดีมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพี่ก็เชื่อว่า เอ่อในในในช่วงเวลาของของความเป็นเพื่อนเนี่ยนะ

มันก็จะมีมุมมองหลายๆมุมที่แบบ เขาก็อาจจะแบบไม่กล้าที่จะขยับอะไรมาก
เพราะว่าถ้าขยับไม่ดีเนี่ยความเป็นเพื่อนมันก็จะหายไปถูกป่ะ อืม
ถูกไหมเพราะว่าบางทีแบบคนมันเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็แบบมันก็จะคือคือพี่พี่เองก็ได้รับฟังในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบมันก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะเนาะที่เขาแบบมาปรึกษาพี่
ซึ่งบางเรื่องพี่อาจจะขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของของของในมุมมองของของของตัวเขา เองสองคนอะไรเงี้ย ค่ะ
แต่ว่ามันก็ถ้าจะให้พูดก็คงจะพูดว่าพี่เองก็ก็ก็ก็พอจะรู้อะว่าเออนายเขาก็มีความรู้สึกที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่เคยพูดกับนายตั้งแต่ก่อนนายที่แบบนายจะไปอิตาลีอะไรอย่างนี้บอก
มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่รู้สึกว่าเออ มันแบบมันมันมันคุ้นเคย กันอะไรเงี้ยอืมอืม
พี่ก็เลยแบบเออพี่เห็นคู่นี้พี่รู้สึกเออแบบพี่ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันชุ่มฉ่ำหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคย บอกเขาแต่เขาก็เคยบอกพี่ว่าแบบอืม
คือพี่หนุ่มมันผมก็ก็ก็ตอนนี้ผมแบบยังเป็นแค่ได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งวันหนึ่งนายเขาก็กลับมาจากอิตาลีเขาก็เขาก็มาปรึกษาแหละว่าเออแบบ
พี่หนุ่มมองยังไงผมผมรู้สึกผมมีความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปละอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมรู้สึกแปลกรู้สึกแบบ
รู้สึกแบบ

เผื่อเขาแนะนำแม่คนดี ไม่ต้องลูกก็ไม่ต้องไม่

แต่แต่พี่แต่พี่ชอบในสิ่งที่นายสัมภาษณ์ในวันนี้นะ
เออเพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติผู้หญิงที่ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แมนมากอะไรเงี้ยที่ที่พูดมาแบบนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือจะอะไรก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือก็คือตัวใบเอง
ถูกไหมครับเพราะว่าคือใบแค่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายพูดแบบนี้คือการให้เกียรติใบมากเลยนะ
ดีมากแล้วก็แล้วก็ เอ่อแต่อีกอันหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คือ เอ่อคำพูดของนายในวันนี้ บางครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า คาดหวังกับคำตอบของใบเฟิร์นและในวันที่
เราจะได้รู้แล้ว ถูกไหม รถเมล์กำลังจะพูดว่ามีคนเขียนเข้ามาในคอมเมน ต์บอกว่าแบบนี้พูดออกมาแบบนี้แล้วเอ๊ะมันเป็นการกดดันฝ่ายหญิงหรือเปล่า อืม อืม ใช่ อืม
ใช่คือคือจริงๆแล้ว อืมอย่าอย่าไปมองแบบนั้นเลยว่า เป็นความกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะพี่ก็พี่ก็ค่อนข้างจะจะจะมั่นใจว่า ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้และนายตัดสินใจที่จะพูด พี่เชื่อว่ามันผ่านกระบวนการในความคิดของตัวเด็กสองคน ส่วนหนึ่ง ด้วยเหมือนกัน อืม ค่ะ อ่า ก็ถูกใช่อืมอืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะนายไม่พูดหรอกเพราะนายพูดไปแล้วอันนี้เราคิดกันเล่นๆนะคือคือเราเราพี่ไม่ได้ไปชี้ชัดต้องบอกก่อนนะไม่ได้ไปชี้ชัดนะพี่มองว่าให้พี่ตั้งข้อสังเกตหรือหรือประเด็นขึ้นมาว่า นายกล้าที่จะพูดแบบนี้ออกมา ก็คือเป็นการให้เกียรติใบสุดท้ายใบก็ต้องเป็นคนตอค่ะอืม บถูกไหม
ธรรมชาติอะของของตัวของตัวใบด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเอง อืม

ตอนนี้มันมันไปตามทางของมันละมันมันเป็น มันไปตามแบบเส้นทางของมันละเพราะฉะนั้นแบบ อืม
ว่าความรักครั้งนี้ของสองคนเนี่ยโอเคใบอาจจะยังไม่ได้ตอบนะเดี๋ยว
ผมก็บอกผมชอบนี่คือการให้เกียรติผู้หญิง

เอาละ ขอบคุณคุณ หนุ่มกรร ชัย พี่หนุ่มมาพรุ่งนี้

เบรกกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
เอ้าแม่ชมค่ะเขาแชร์โมเมนต์ของสามพี่น้อง
เขาบอกว่าคริสต์มัสปีแรกของนุ่งเกลจัดเต็มสุด
โดยมีพี่ชายสองคนคุมอยู่ด้วยนะคะ

สำหรับแฟนคลับบ้านของคุณชมพู่อรยาคุณน็อตนะคะ
ก็คือมีเนี่ยสายฟ้ากับพายุแล้วก็นุ่งเกลของเราเห็นไหม
จับลูกแต่งตัวถ่ายรูปล่ะ
ก็คือแบบแคปชั่นแบบคริสต์มัสแล้วอะ
งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของคู่นี้กัน นะฮะ
หน้าไม่เหมือนกันแล้วเนาะสายฟ้าพายุเนาะ

เป็นฝรั่งคนหนึ่งเป็นตีคนหนึ่งเลยอะ

ก่อนขอรบทรงชาติสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา